พที่เราได้มานะคะทีมข่าวเราได้มาเป็นภาพกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันจะเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ผู้ก่อเหตุขับรถมาในปั๊ม นะคะแล้วจอดที่หน้าร้านสะดวกซื้อ รถสีขาวนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาเดินเข้าไปซื้อของแล้วก็ออกมานั่งกินอาหารหน้าร้านสะดวกซื้อลักษณะเนี่ยเหมือนกับว่ากำลังคิด ว่าจะทำดีหรือไม่ทำดี กำลังไต่ตรองอยู่ อ่าแล้วก็วนเวียนอยู่ที่จอดรถสักพักแล้วเดินขึ้นขับรถไปที่ อืม ปื๊ด
หัวจ่ายน้ำมันเพื่อเติมน้ำมันค่ะเด็กปั๊มเติมน้ำมันเสร็จก็เนี่ยขับรถออกมานี่อันนี้คือเข้าไปเพื่อที่จะไปเติมน้ำมันก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันจะเห็นว่าเด็กปั๊มเนี่ยปกติเขาก็จะเอาเอาป้ายเนี่ยนะคะวางเอาไว้หน้ารถเติมเสร็จเอ้าขับรถออกมาแบบนี้เลยนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะคุณ
ชมคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ยสวมเสื้อสีขาวแล้วตัดผมเกรียนขับกระบะอีซูซูสีขาวสี่ประตู เติมน้ำมันสอง พัน นะบอกเติมสองพัน เด็กปั๊ม บอกเติมได้ หนึ่งพันแปดร้อยเขาก็เลยเอาปืนขึ้นมาขู่ พนักงาน นะคะแล้วอย่างที่บอกค่ะเขาขับ ออกมาแบบนี้ไม่ จ่าย ตังค์มาเจอด่านตำรวจ นะคะเนี่ยคครับรถคัน ที่ก่อ เหตุนะดีแม็ก สีขาวสี่ประตู ที่อยู่บนพ่วงกับเจ้าหน้าที่ สวมชุดเกราะมาหมด เลย ถือดัก ล้อมอยู่่ะ
มาเจอจุดตรวจนะคะบ้านฉิมล่าสพหัวไซ
ตำรวจที่จุดตรวจก็สังเกตพบความผิดปกตินะคะก็เลยสกัดให้จอดรถ พอเข้าไปถามเนี่ยค่ะ ก็คุมตัวผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้นั่งนิ่งไม่ยอมลงจากรถนะคะ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยไม่ได้แสดงปืนแล้วเขาก็นั่งอยู่ในรถตั้งแต่เก้าโมงครึ่งตำรวจรอเป็นชั่วโมงไม่ยอมลงมา จนตำครับอืมครับ รวจเนี่ยต้องเอารถมายกเพื่อให้เทียบริมถนนให้รถคันอื่นสัญจรผ่านไปผ่านมาได้
แล้วก็พยายามให้ผู้ชายคนนี้เนี่ยลงจากรถด้วยการทุบกระจกนะคะระหว่างที่เจ้าหน้าที่ทุบกระจกปรากฏว่าผู้ก่อเหตุชักปืนขึ้นมา

เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เห็นปืนทุกคนก็ต้องถอยออกมาก่อนค่ะเพื่อที่จะมาวางแผนเรียกกำลังเสริมมาระงับเหตุ
ผู้ก่อเหตุก็มีอาการยั่วยุนะคะเจ้าหน้าที่เอาพัดออกมาพัดแล้วก็เดินไปเดินมาตรงบริเวณรถนะคะ
เนี่ยค่ะนี่คืออาการยั่วยุเจ้าหน้าที่เพราะเจ้าหน้าที่เห็นปืนต้องถอยออกมาคือเขารู้สึกว่าน่าจะแบบเหมือนตัวเองมีมีอาวุธนะคะ
เดินไปเดินมาที่บริเวณรถตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงเกลี้ยกล่อมอยู่ตลอดเวลานะคะให้เขา วางอาวุธแล้วก็มอบตัวกับตำรวจนะคะ
ต่อมานะคะพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยหน่วยสวัสดิ์ราชเดชอาวุธครบมือค่ะ ต้องเข้าเจรจาเกลี้ยกล่อมหน่วยสวัสดิ์ต้องมาใช้เวลาเจรจานานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะก็ยังไม่สามารถระงับเหตุได้นะคะสุดท้ายเนี่ยตัดสินใจค่ะให้หน่วยสวัสดิ์กระชับพื้นที่
เข้าไปเปิดประตูเลยค่ะ เข้าไปนะแต่ว่าผู้ก่อเหตุเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมได้ยิน ยิงปืนสวนออกมาสามนัดนะคะเนี่ยค่ะกระสุนปืนเนี่ย เข้าที่นิ้วชี้ข้างขวาของร้อยตำรวจเอกสุธีพาหุการกระดูกแตกค่ะ

ถอยมาตรงตรงถอยตรงตรงถอยตรงตรงโอเคถอยตรงตรงโอเค น้องวางปืนลง
เป็นนาทีระทึกจริงๆนะคะเพราะว่านี่หน่วยสวาทต้องมาเลยนะคะมาเพื่อที่จะปฏิบัติการควบคุมสถานการณ์แล้วมีการสุดท้ายเนี่ยมีการยิงแก๊สน้ำตาเข้าไป

อยู่ในรถคือเขายอมอยู่ในรถทั้งที่เต็มไปด้วยแก๊สน้ำตา
ระหว่างนี้คือมีการเกลี้ยกล่อมอยู่ตลอดนะคะ
ตำรวจเนี่ยเกลี้ยกล่อมอยู่ตลอด
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเอามือซ้ายถือปืนเจาะขมับตัวเอง
แล้วขู่ตำรวจบอกว่าจะยิงตัวตาย
คือสถานการณ์มันมันหมิ่นเหม่มาก

ชั่วโมงอย่างที่บอกตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมง
สุดท้ายตำรวจตัดสินใจค่ะ
ยิงใส่ที่มือซ้ายคือเขาถือปืนมือซ้าย
ตัดสินใจยิงไปที่มือซ้ายแล้วก็บุกเข้าชาร์จเลย
ก็ถึงจะควบคุมสถานการณ์ได้นะคะนำตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วก็อย่างที่รายงานไปในตอนแรกนะคะ
ตรวจสอบในรถกระบะคันนี้ของผู้ก่อเหตุก็พบยาบ้าหลายเม็ด
เดี๋ยวก็คงจะมีเรื่องราวจากเหตุการณ์นี้ออกมาเรื่อยนะคะจากการสอบสวนค่ะ
นี่นักข่าวของเราค่ะ อยู่ที่นครศรีธรรมราช ครับ
แล้วก็ติดตามสถานการณ์นี้ตั้งแต่ต้นเลยนะคะนี่ต้องขอขอบคุณภาพที่ได้มาด้วยนะคะ
อันนี้คือเป็นภาพที่นักข่าวของเราก็อยู่ในสถานการณ์ด้วยนะคะ